เพิ่มความที่เป็นมิติใหม่พัฒนาขึ้น

อากงต้องมีอาม่าต้องได้
ไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะต้องเผาไปให้กับอากงอาม่าฮะ
ไปกันที่นี่ที่จังหวัดกาลสิน
ในช่วงวันศาสตร์จีนแบบนี้เหล่าบรรดาคนไทยเชื้อสายจีนเขา
พากันมาซื้อของเส้นไหว้กันตามระเบียบ
นะครับก็มันเป็นวันศาสตร์จีนนะเนาะ
บอกก่อนแล้วกันก็คือมันเป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
ชาวจีนเขาเชื่อว่าเป็นวันที่วิญญาณของผู้ที่ล่วงรับไปแล้วเนี่ย
จะกลับมาเยือนบนโลกมนุษย์

บางคนก็ซื้อนู่นซื้อนี่กันไป

เลือกอะไรดีกงเต็กเนี่ยสำคัญแน่นอนต้องมีกระดาษ
ไปเยาวราชเลยครับอยากได้ทองคำแท่ง ได้
ไม่ใช่ทองจริงเป็นทองปลอมทองกระดาษเอ้า
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่นี้แล้วนะ

นาฬิกาโลเล็ก

โลเหล็กเหล็กโลหนึ่ง
ก็ว่ากันไปนี่ธนบัตรกงเต็ก
เสื้อผ้าเขาบอกว่าอิมพอร์ตมาจากเกาหลีญี่ปุ่น

อุ้ยตายตาย ตาย อุ้ยสายออกกำลังกายเฮล

ได้รองเท้าไทยเก๊กออกกำลังกาย

ได้ ซื้อรองเท้าแบบนี้ไปวิ่งอ้าวแล้วนี่ยังมี แท็บลงแท็บเล็ต

ที่สำคัญไปกว่านั้น บัตรเครดิต นั่นก็คือ
เฮ้ยฮะ บัตรเครดิต
เดี๋ยวนะ เผาบัตรเครดิตแล้วอย่าลืมเผาที่รูดบัตรเครดิตด้วย
เดี๋ยวอากงอาม่าเอาไปใช้แล้วเอ้าไม่รับบัตรเครดิต
นั่นน่ะสิแล้วอย่าลืมไปจ่ายด้วยนะ

เผาธนาคารไปให้อากงอาม่าด้วย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกชุดเครื่องเพชรรองเท้าเสื้อผ้าคือมันอิมพอร์ตมา
ลองฟังเจ้าของร้านดีกว่าเข้าไป import มาคือนำเข้ามาจากที่ไหนครับ
ค่ะ รองเท้าผ้าใบนะคะ เสื้อเสื้อมาจากเกาหลีเลยนะคะเนี่ย

ราคาก็ลดได้ค่ะนิดหน่อยค่ะเจ็ดแปดสิบบาทค่ะ
เฮ้ย โคเรียสไตล์
เป็นไง อากงอาม่าเดินยืดเลย

ทำไม โอ้ โอปป้ากับอาจุมม่า
คือถ้าไปที่เกาหลีต้องเรียกแบบนี้เรียกว่าอาจุมา
ค่ะ ถ้าอากงก็ต้องโอปป้า
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับมันเป็นอะไรที่ตามยุคตามสมัย
ค่ะอากงอาม่าก็อยากได้เหมือนกันชอบ
คือแต่ก่อนนะผมเคยเห็นคือมีบ้านนี่ก็แปลกแล้ว
บ้านรถ บ้านรถเออรถแบบรถยี่ห้อหรูอะ สปอร์ต
รถแบบว่าซุปเปอร์คาร์
อันนี้เราก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้ต้องเป็นเสื้อผ้าเกาหลี
ลองคิดไหมว่าแล้วอนาคตต่อไปล่วงหน้าไปเลย

ยานอวกาศไหมฮะ กระสวยอวกาศ

แต่ว่าเราก็นำมาให้คุณผู้ชมดูเฉยๆว่าเดี๋ยวนี้ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยการซื้อของเผากงเต็กไปให้บรรพบุรุษเนี่ยมันก็มีความร่วมสมัยทันสมัยมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง
แต่เรื่องของประเพณีความเชื่อต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติสืบทอดกันมาเพื่อความแบบสบายใจด้วยนะคะ